ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับมีเรื่องของการประกาศ
ระยะเวลาของการใช้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เขตท้องที่กรุงเทพมหานคร ฉบับที่สองนะฮะ
นี่ล่าสุดออกมานะครับก็เป็นการออกมาสืบเนื่อง
ตามที่นายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศเอาไว้นะครับ
โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
เนื้อหาใจความบอกว่าเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการชุมนุม
และการก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินและร้ายแรง
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสามารถยุติลงได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที
รวมทั้งเพื่อระงับยับยั้งมีให้เกิดการกระทำที่มีความรุนแรง
กระทบต่อความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยในชีวิต
หรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคล
และมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้ยุติได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที
พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
คณะรัฐมนตรีจึงมีมติในวันนี้นะครับสิบหกตุลาคมอ่า
มีมติเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหก
เห็นชอบให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
ก็คือวันนี้นะฮะสิบหกตุลาคมนะฮะลงวันที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหก
แล้วก็ให้มีผลนะครับ ให้มีการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
มีความร้ายแรงไปจนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายน
ให้มีผลใช้ไปถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า
วันนี้นายกก็ เรียกประชุมครมนัดพิเศษนะฮะ
แล้วก็มีการขออนุมัติให้ความเห็นชอบกันตามประกาศที่ออกมาในขณะนี้
ใช่ค่ะย้ำกันอีกทีนะคะว่าทางแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรหก
ได้ประกาศยุติการชุมนุมไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังตรึงกำลังอยู่ที่แยกประทุมวัน
แต่ยังมีมวลชนบางส่วนที่อยู่บริเวณโดยรอบนะคะ